สองคนนี้อยากได้รับการดูแลทั้งสภาพจิตใจแล้วก็สภาพความเป็นอยู่เหมือนกันค่ะ
เป็นสองสามีภรรยาตายายที่ตาบอดสองข้างคิงทั้งตาและยายเลย
ตาบอดว่ายากแล้วนะ คุณดูบ้านที่เขาอยู่นะ ครับ อ๋อบ้านอยู่กันสองคนหลังนี้
สองคนตายายบ้านเขาเนี่ยมันมีสิ่งที่เคยเป็นประตูอยู่ประมาณห้าบานนะคะ
แต่ประตูถูกยกออกไปหมดเลย อ่าแล้วก็เป็นเหมือนไม้แผ่นไม้ตีปิดเอาไว้ อ้าวทำไมอะฮะ
จะเข้าบ้านทีคุณต้องมุดเข้าไปนะคะ อ๋อนั่นไงเออประตูที่ไม่ใช่ประตูใช่ไหม
นั่นคือแผ่นไม้ที่เอามาโปะแปะไว้ ถูกค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ
คือตายายคู่นี้มีหลาน ต้องมุดเข้าบ้านอย่างนี้คุณ อุ้ย คุณ แล้วเดี๋ยวนะคือ
ก็ตามองไม่เห็นด้วยแล้วต้องมาเข้าออกแบบนี้มันยากมากเลยนะเนี่ย
ถามว่าทำไมสองตายายต้องมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ด้วย ก็หลานตัวดีนี่ไง
หลานเนาะแทนที่จะช่วยดูแลคุณตาคุณยายใช่ไหม ไม่อะค่ะไม่ดูแลไม่ว่า ครับ
อารวาสพังบ้านเขาอีกทำร้ายตาทำร้ายยายอีก ติดยาไง อ้าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะ คุณยายเจนจิรากับคุณตาจันนะคะ
ตาบอดทั้งคู่จริงจริงเนี่ย
อยู่กันเป็นบ้านปูนชั้นเดียวกลางทุ่งนาแบบนี้แหละก่อนหน้านี้อะ
บ้านแกก็มีประตูนะ แต่หลานธาตุยามันทุบบ้านพังบ้าน ครับ
เลอะเทอะเละเทะไปหมดเลยอะยายกับตาต้องหนีไปอยู่กับเพื่อนบ้านก่อน
เพราะกลัวหลานชายจะพังบ้านและทำร้ายตายาย ทีมข่าวไปสำรวจดูก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
เป็นบ้านที่ไม่มีประตูนะคะมีแต่ไม้ที่เป็นแผ่นตีปิดเอาไว้
เข้าออกบ้านค่ะ ทั้งบ้านมีประตูอยู่ห้าบาน
ถูกยกออกไปหมดเลยเอาไม้ปิดตีปิดไว้หมดต้องมุดเข้าทุกห้องเลยนะคะ
ข้าวของในบ้านใช้คำว่าเสียหายทุกอย่างทุกรายการ
ไฟฟ้าน้ำปลาปลาถูกตัดหมดสภาพเอาจริงเหมือนบ้านร้างมากกว่าบ้านที่มีคนอยู่อะค่ะ
เพราะว่าหลานชายนี่ทุบทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี ตอนนี้ต้องไปอาศัยอยู่กับญาติ
อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ คุณยายเจนจิราบอกบ้านหลังนี้อยู่กับสามีที่พิการตาบอดทั้งคู่
ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีน้ำใจจากชาวบ้านที่มาคอยมาช่วยเหลือ
สร้างบ้านให้อยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่ของญาติแล้วหลานชายนี่ก็มาอาศัยอยู่ด้วย
แต่หลานมันติดยาชอบทำลายข้าวของในบ้านจนเสียหาย

ครั้งแรกก็ บ้านโดนไฟไหม้แล้วก็พวกโมเจ้าบ้านหรือว่าโม ของโมไอ้
ที่บ้านมันก็อยู่คนละหลังแล้ว
ถามว่าแล้วตอนนี้หลานตัวดีไปไหนล่ะ

ถึงตำรวจจะจับหลานไปแล้วเนี่ย
แต่ ตากับยายจะอยู่กันยังไงลูกเอ้ย

บ้านนี้ต้องมุดเข้าคลานเข้า
ไม่รู้จะซ่อมกันยังไงถึงจะกลับมาอยู่กันได้
หลานมันทำทิ้งไว้แล้วมันก็ไปติดคุก
อันนี้ยาเสพติดไม่รู้ว่าติดนานไหมด้วย
แล้วเห็นว่าคุณตาเองต้องอยู่โรงพยาบาลอีกใช่ไหม
มีอาการชักแล้วมีค่ารักษาพยาบาลอีก

เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ลองช่วยตรวจตรา
แล้วก็ช่วยเหลือคุณตาคุณยายคู่นี้กันหน่อยนะครับ